มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะครับเมื่อนักท่องเที่ยวขับรถวนหาที่พักแล้วเจอรถยนต์สีดำขับตามประกบ
ก่อนจะยิงใส่บนถนนสายนครนายกน้ำตกนางรองทำให้คนขับบาดเจ็บพร้อมกับหญิงสาวที่ท้องสามเดือนที่นั่งมาด้วยในรถก็บาดเจ็บนะครับ
ว่าอาจเป็นฝีมือของคู่กรณีที่เคยมีเรื่องขัดแย้งกันมาก่อน

บริเวณปากซอยสวนหงวัฒนาตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทำให้นายทิติวัฒน์ทรัพย์ประกอบคนขับถูกกระสุนเฉียวที่ไหล่
และนางสาวนิทิชยาด้วงทางแฟนคนขับที่นั่งเบาะหน้าและกำลังตั้งคันได้สามเดือน
ถูกยิงเข้าที่ข้อมือได้รับบาดเจ็บก่อนถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนครนายก
นายทิติวัฒน์บอกว่าขณะที่ขับรถหาที่พัก
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกรถเก๋งขับตามประกบยิงประมาณ สามถึงสี่ นัด
โดยกระสุนถูกแฟนตัวเองที่บริเวณข้อมือขวา
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกันที่จังหวัดสระบุรี
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะขับรถตามมา
แต่ยังขอไม่บอกรายละเอียด
ก็เฉียวครับเฉียวที่แขน ตอนนั้นเราเห็นไหมครับว่ามีรถขี่มาเนี่ย เป็นรถลักษณะยังไง เห็น รถเก๋งน่าจะมาสด้า สีดำ ก่อนหน้านี้เราเคยมีเรื่องมีปัญหา ๆก็เคยมีครับ

โชคพิพัฒน์ภัยบูลผู้กำกับการ

ได้เรียกกลุ่มผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติม

ซึ่งเคยเป็นคนรู้จักกันมาก่อน
ก่อน ซึ่งผู้เสียหายได้เดินทางมา

เมื่อช่วงเวลาประมาณตีสี่ถึงตีห้า

จึงรู้ตัวจากนั้นไม่นานก็ถูก
ทางตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางการเดินทางเข้าออก
รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียง
ก่อนเกิดเหตุวันนี้เนี่ยก็เคยมีปัญหาเรื่องทะเลาะวิวาท
นะครับนะฮะก็แต่ว่า
เมื่อเช้านี้หรือว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ทราบว่ามีรถตามมา
ก็มาตรงใกล้กับที่เกิดเหตุ
รู้สึกว่ามีรถตามมาในช่วงเวลาที่นิดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็พอหลังจากที่รู้สึกว่ามีรถตามมาก็

ส่วนนางสาวนิทิชยาที่ถูกปืนยิงเข้าที่ข้อมือ
ล่าสุดได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่จังหวัดสระบุรีแล้ว

ตำรวจยืนยันสามารถติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน